เรากลับมาดูที่เรื่องของท่านนายกกันหน่อยตอนนี้แหมก็ไปตะเวนพบชาวบ้านที่ทางภาคเหนือ
ทั้งพยาวทั้งเชียงบรายจะบอกว่าผมเนี่ยลงเลือกตั้งไม่ได้
แต่อยู่ที่ประชาชนว่าจะให้ผมมาด้วยวิธีการไหน
ไปดูกันหน่อยไปฟังเสียงบรรยากาศหน่อยฮะ
ทำทุกอย่างช่วงนี้นะฮะก็เป็นภาพความสนุกชื่นมืดนะ
ที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะ
ทดลองโลชิงช้ากับชาวเขาเผ่าอาคา

ที่เมืองรวงตะบนแม่กรอำเภอเมืองเชียงบราย

ทรงตัวไม่อยู่ฮะ มึนเซเลย นะฮะแหมก็มาจะอายุ อายุอานามท่านนะนะ ครับ ค่ะ
ก็เยอะแล้วก็ทีมงานก็เลยไปรักษาความปลอดภัย
คือไปดูอาการท่านหน่อยก็ต้องเข้าไปช่วยประคองท่านนายกบอกว่า
ท่านบอกไม่เป็นไรยังไหวยังไหวไม่เป็นอะไรนะฮะ
ท่านนายกเองก็ยืนยันกับชาวเชียงบรายบอกว่าการลงพื้นที่
จะลงให้ได้มากที่สุดไปติดตามผลงานของรัฐบาล
ไม่ได้มาหาเสียงนะยืนยันจะไม่ลงเลือกตั้งเอง
แต่เขาจะมาด้วยวิธีใดขึ้นอยู่กับประชาชนนะฮะ
นี่เชียงรายนะพาไปต่ออีกหนึ่งจังหวัดไปดูที่พยาวคุณผู้ชม
ก็เหมือนกันแหละฮะชื่นมืดเหมือนกันนะฮะมีชาวบ้านไปรอรับจำนวนมาก
ท่านนายกเองก็เข้าไปสักการะพระเจ้าตนหลวงที่วัดศรีคมคำ
ทักทายถ่ายรูปกับชาวบ้านหน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ที่นี่เขามีไฮไลท์สำคัญไปเยี่ยมชมซุ้มเอ็กซเรย์หมอเมือง
เป็นพ่อหมอแก้วมูลบัวเงินอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับ
เป็นพ่อหมอที่ผูกข้อไม้ข้อมือสายสินสาธิกาลิ้นทองให้ด้วยนะฮะ
พร้อมกับดูลายมือให้กับนายกด้วย ครับ บอกว่าเนี่ยท่านน่ะดวงแข็งนะ
เป็นคนดวงดีศัตรูไม่สามารถทำอะไรได้
และมีความเป็นไปได้ว่าจะอยู่ต่อเป็นนายกอีกนาน

นะฮะไปดูบรรยากาศช่วงนี้นิดหนึ่งนะฮะ สำเร็จแน่นะ สำเร็จนะโอเค ให้เป็นนายกนานๆนะคะ อะพอสำเร็จแล้วไม่ต้อง
นี่ไงคุณแล้วก็นายกบอกว่าพอแล้วพอแล้วไม่ต้องดูต่อ
แค่รู้ว่าประสบความสำเร็จก็พอแล้ว อ่า

จุดนี้ครับท่านนายกก็พูดคุยกับชาวบ้าน
บอกว่าดีใจนะที่ได้กลับมาเยือนพยาวเนี่ย
ส่วนชาวบ้านบางส่วนก็กล่าวขอบคุณนายก
และบอกว่าพร้อมจะสนับสนุนพักพลังประชามรัฐ
นายกรัฐมนตรีก็ตอบประเด็นนี้อย่างไร

มันก็เป็นบรรยากาศช่วงๆที่มันจะใกล้เข้าสู่เลือกตั้งไง อ่ ก็เป็นการไปพบปะประชาชนแล้วกันพี่ทิเป้ อืม ตาม นั้นตาม นั้นเลย ใช ใช่ครับผม รักทุกคนผมว่าอย่างนั้นนะ เอาละ ค่ะ